คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์อุบัติเหตุกันหน่อยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพรถ
นอกจากจะตรวจสอบให้ดีแต่สภาพของคนขับ

พุ่งชนไปแล้วไปอย่างรวดเร็ว
ทีมงานเดี๋ยวขอเพลงอีกรอบนึงนะคะกล้องวงจร

มาในลักษณะพุ่งสวนเลนมาด้วยนะคะ
เฉียวไปที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
หลังคาเนี่ยถึงขั้นที่พังร่วงลงมา

แล้วชนเข้ากับหน้าร้านซ่อมมอเตอร์ไซค

ที่อยู่หน้าร้านเสียหายเป็นจำนวนมาก

แล้วเขามายังไงอีท่าไหนไม่เบรกเลยเหรอ

ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต

สักบ่ายสองโมงนะคะของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม

หลังเกิดเหตุแล้วมาจอดจุมปุ๊กอยู่แบบนี้เนี่ย

หลังคาสังกษีเสาเหล็กเนี่ยถูกชนพังเสียหายหมดเลย
ต้องเข้าไปดูคนขับแหละว่าเขาเป็นยังไง

อายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีค่ะ
คุณเขาลักษณะอาการเบลอ

คุณแล้วมีอาการหายใจไม่สะดวก
เจ้าหน้าที่เห็นแบบนั้นคิดแล้วว่าเขาน่าจะป่วยแน่
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วนเลยนะคะ

ได้ยินเสียงดังโครมที่หน้าร้าน
ออกไปดูอ้าวร้านถูกชนพังยับเยินแล้ว

คนขับคนนี้ผู้ชายที่บอกว่ามี
อาการเบลอนั่นน่ะเขาแพ้ยา

สุดท้ายบังคับรถไม่ได้รถเลยเสียหลัก

ชนกันแบบนี้ดีนะคะงานนี้
ไม่มีใครเจ็บสาหัสหรือว่าเสียชีวิตค่ะ